อย่าเห็นแก่เงินเล็กน้อย อ่า
บาทรับจ้างเปิดบัญชีนะคะ
เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วคุณได้เงินมาแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ที่ไม่อยากจะเจอ

ใช้กรรมนะลูกที่เราก่อมา
จำไว้เราจะกลับไปทำอีก

มันก็เป็นจุดตั้งต้นจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะคะ
มันทำให้คนถูกหลอกเขาโอนเงินมา
มีคนเสียหายเยอะแยะมากมาย

คือผู้หญิงเนี่ยก็ร้องไห้สะอื้นกอดลาแม่อยู่ในรถ
เพราะว่าเขากำลังจะถูกคุมตัวไปดำเนินคดี
กรณีเปิดบัญชีธนาคารให้กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

อดแล้วก็ปลอบใจบอกไปชดใช้กรรมที่เราก่อ
ทนายเก่งนรึบริณฑราเอาคลิปนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนนะคะไม่ว่าใครก็ตาม
ตั้งใจหรือว่าหลงกลไปรับจ้างเปิดบัญชี
ก็จะเจอแบบนี้ค่ะนะคะคดีนี้เนี่ย
หญิงสาวในคลิปรับจ้างด้วยเงินเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
แต่สิ่งที่จะเจอหลังจากนี้เนี่ยก็คือกลายเป็น

เหตุการณ์นี้เป็นความคืบหน้าจากคดีที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้ล่ะค่ะ
ภรรยาผู้ก่อตั้งวงดนตรีหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินกว่า สอง ล้านจำได้ไหมคะ
เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจเขาก็ตาม
ตามจากหลักฐานชื่อบัญชีที่ผู้เสียหายโอนเข้ามาเจ้าของบัญชี
รับสารภาพค่ะ บาทมูลเหตุจูงใจคือเพื่อนที่รู้จักกันเคยรู้จักกันแล้วเหมือนกับห่างกันไปแล้วมาชักชวน ว่าเหมือนกับเขาก็น่าจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับอ่ายาเสพติดด้วย
เหมือนกับได้เงินไปเสพเอาตรงๆว่าเหมือนอยากได้เงินมาเสพยา
แล้วก็มีเพื่อนมาชักชวนบอกเฮ้ยไป อยากได้เงินไหม
อยากได้เงินใช้ไหมอยากได้เงินเอาอยากได้เงินซื้อยาไหมอะง่ายอะ อยากได้เงินมาซื้อยาไหม อืม
เดี๋ยวไปเปิดบัญชีธนาคารเขาจะจ้างห้าร้อย
โอ้โหเนี่ยห้าร้อยบาทนี้คือขายอนาคตตัวเองเลยนะคะ
คือล่าสุดเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาล
เอาหมายสารแขวงดอนเมืองไปจับกลุ่มนางสาวเมษาพรวรรณสิทธิ์
อายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาคดีช่อโกงนะคะ
ไปจับได้ตอนที่อยู่ที่บ้านพักจังหวัดกาลสินค่ะ
ส่วน ก่อนหน้านี้นะคะนางสาวเมษาพรเคยเปิดบัญชี
แล้วก็ขายบัญชีให้กับกลุ่มมิจฉาชีพ
ไปใช้เป็นช่องทางรับโอนเงินอันนี้อีกคดีหนึ่งนะคะ
ก็ผันตัวเป็นผู้รับซื้อหรือผู้ว่าจ้างให้ผู้อื่นเปิดบัญชี
แล้วก็เอาบัญชีไปขายต่อให้กับกลุ่มมิจฉาชีพในราคา หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท
โดยเฉพาะบัญชีจากธนาคารที่มีแอปพลิเคชันฝากถอนออนไลน์
คือถ้ามีแอปด้วยราคาก็จะดีนะคะ
หลักฐานพบว่าซื้อขายไปแล้วกว่า ห้าสิบ บัญชีเป็นอย่างน้อย
อันนี้คือเอเย่นอันนี้คือเอเย่นที่ไปรับซื้อบัญชีจากคนที่เขาขายอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะสุดท้ายแล้วโดนจับหมดเสียอนาคตกันหมดนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่หลายท่านก็เกิดความสงสัย
เพราะว่ามีการแชร์ภาพเอกสารจากปปง.

ส่งไปหาเราเราท่านท่านผู้รับรายหนึ่งเนี่ยเขาก็โพสต์เขาบอกว่าเนี่ยเขาได้รับเอกสารแบบนี้ค่ะให้ส่งข้อมูลกลับเรื่องการตรวจสอบประเมินความเสี่ยงเกี่ยวกับการฟอกเงิน
โอ้เราได้ยินข่าวกันมาหลายท่านพอเจอแบบนี้ก็กังวลสิคะ

เป็นเรื่องจริงเป็นข่าวจริง
เอกสารนี้มาจากสังกัดปปงจริง
แล้วก็เป็นขั้นตอนการตรวจสอบประเมินความเสี่ยงจริง
ตามขั้นตอนของหน่วยงานค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะความสับสนนะครับ
มันทำให้เรากลัวไปหมดไม่รู้ว่าไหนจริงไม่รู้ว่าไหนปลอมแล้ว